นอกเหนือจากการจบฟุตซอลลีกแล้วนะครับ
แข่งขันที่แฟชั่นไอแลนด์เป็นสนามกลางนะครับ
ไฮไลท์เมื่อวานนี้เป็นการพบกันของสองทีมจากหลีกสูงสุด

สุราชนำก่อนนะครับจากณัฐวัฒน์ลักษณะโตเมื่อสักครู่นะครับ

จากนั้นครับราชนาวีมาทวงคืนสองประตูจาก

และลูกโมงของวิรยุทธ์วนเชียงรากนาทียี่สิบแปด
ชนะ สองหนึ่ง ครับราชนาวีก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมได้สำเร็จ
ส่วนวันนี้กับการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมก็ยังมีคู่น่าสนใจนะครับ
พัทยาไทเทคเจอกับกรมทางหลวงเวลาบ่ายโมง
แล้วก็เกษมบัณฑิตครับเจอกับพีทีบูเวฟชนบุรี
ในเวลาห้าโมงเย็นนะครับ